สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา
เตือนพี่น้องภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมตลอดทั้งสัปดาห์
และเตรียมพร้อมเสมอในการอพยพหากมีคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาติค่ะ
ช่วงสองวันนี้ลมหนาวจากประเทศจีนยังคงดันร่องฝนให้ต่ำลงมา
พาดผ่านพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
บวกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่ยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
ทำให้กลุ่มฝนมากองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
และมีโอกาสสูงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม
ประชาชนภาคใต้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำ
พื้นที่ทางน้ำไหลผ่านยกของขึ้นสู่ที่สูง
และอบพยพสัตว์เลี้ยงขึ้นสู่ที่สูงไว้เลยนะคะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ค่ะ
อยู่ที่ร้อยละสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
วันนี้อุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างแตกต่างกัน
โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ช่วงเช้าอากาศดีค่ะ
ช่วงบ่ายอากาศร้อนจัดและอาจจะมีฝนนะคะ
กรุงเทพมหานครมีฝนค่อนข้างน้อยค่ะร้อยละยี่สิบของพื้นที่
แต่ช่วงกลางวันอากาศร้อนจนแสบผิวเลยค่ะ
อีกสองสัปดาห์เท่านั้นจะสิ้นสุดฤดูฝน
แต่ว่าช่วงนี้ลมหนาวจากประเทศจีน
มาเยือนพื้นที่ทางตอนบนของประเทศแล้วนะคะ